คือที่นี่คุณผู้ชมฮะ
ไปเจอกับตภาพ

แต่ว่าเป็นตภาพสีทอง

เอานี่บ้านเลขที่เจ็ดทับ
หมู่แปดตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนคร

บ้านหลังนี้เขามีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ

แล้วที่สำคัญตัวมันใหญ่นะ

ไปถามสองสามีภรรยาที่จับมาได้

ได้มาเนี่ยเมื่อช่วงต้นเดือนนะ

เนี่ยทางสามีเข้าไปวางเบ็ดเอาไว้
ไปหาปลาในทุ่งนาประมาณสักสิบคันเบ็ดอะ คือหลังจ

ก็มีปลามากินเหยื่อก็ได้ปลาไปตามปกติ

แต่ได้ตะภาพน้ำมาแทน

แล้วก็วัดไปถึงหัวแล้วก็หางด้วยเนี่ยสักประมาณยี่สิบเซนติเมตร
แล้วก็ความกว้างของตัวมันประมาณสักสิบห้าเซนติเมตร
คือด้วยความแปลกแบบนี้คุณนิรุธเนี่ยเอาจริงนะ
ตอนแรกเนี่ยเขาก็ยอมรับกับกับทีมข่าวของเราเลยนะ
บอกว่าเอาจริงก็ไม่ได้ตื่นอกตื่นใจอะไรมากมาย
ตอนแรกจะเอาไปทำกินด้วยซ้ำ เอ้า

ไม่ได้อย่าไปกินสงสารมัน

ด้วยความที่พี่นิรุธเนี่ยนะครับแกเป็นคนเชื่อเมียฟังเมีย

ก็เลย เอามาเลี้ยงมันซะเลยดีกว่า
ตั้งชื่อให้ด้วยชื่อเจ้าทองมา
เฮ้ยชื่อดี ทองมาทองไหลมา
เทมา อารมณ์แบบนั้นครับทีนี้มันก็อยู่กับครอบครัวมาตลอดตลอด
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็พากันมาดูเจ้าทองมา

แล้วก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีคนติดต่อมาขอซื้อเจ้าทองมาในราคาหลักหมื่น
นะฮะ เฮียบอกไม่ขาย อ่า โอ้โห เอออะสองหมื่น
ฏิเสธตั้งแต่สองหมื่นแล้ว ไม่ขายสิ นอนดูหน้านอนคุณขายลงเหรอดูหยอกกันหยอกกัน
แต่น่ารักขนาดนี้ขายไม่ลง เอาก็ด้วยความรักความผูกพัน ไม่ลงหรอก

ให้ดูอะไรแปลกแบบนี้นะคุณผู้ชมคือบางทีเห็นอะไรแปลกแบบนี้ บ่อยมากจนรู้สึกไม่ค่อยแปลก
ยังแปลกอยู่สำหรับดิฉัน แค่เห็นในข่าวแต่ยังไม่เคยเห็นกับ